แม่คงเมตตาปราณี
โปรดช่วยลูกที
ขอลูกมีแต่ความ

เพลงนี้ก็ฟังดูก็รู้นะครับ
คุณเอกก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่

ออกคำไม่ชัดอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยอี้อยู่เหมือนกัน
กำกวมอยู่เหมือนกันนะพี่เอก
ไม่กล้าจะออกให้มันชัดหรือว่ามันเป็นสไตล์

พยายามร้องไปก็พยายามนึกท่อนต่อไปมันก็เลย

พอเราร้องไปเราก็ต้องพยายามแบบนึกมันก็เลยอะไรเนาะต่อจากนี้ นะ ดีที่เพลงมันจังหวะไม่
เร็วเท่าไหร่ นี่คุณผู้ชมทางบ้านนี่เอาใจเชียร์พี่เอกกับคุณยายชดอยู่แบบเฮ้ยชัดไหมเนี่ยเอาเราพูดว่าอย่างนี้นะเขาลุ้นนะคุณผู้ชมนะลุ้นไปด้วยกันนะคะอยากให้ได้ตามเป้านะยายชดน่ารักมากคุณยายชด ครับแหม ยายลูกชายร้องเพลงเพราะไหมครับ
ร้องเพลงได้บ้างไหมครับ
มีร้องเพลงไหมอยู่บ้านฟังวิทยุแล้วร้องเพลงตามไหม ไม่

ชอบฟังอย่างเดียวนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเอกนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับคุณเอกร้อง ได้
ครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ลุ้นกันจนตัวโก่งเลยค่ะ
เพราะว่าแต่ละเพลงของพี่เอกเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่สายร้องไม่ถนัดร้องนะคะ
มาเพื่อแม่โดยเฉพาะเลยค่ะนะคะร้องได้แบบนี้รับเลยค่ะสี่หมื่นบาท
ฝากใจใส่กระทงนะครับเป็นเพลงของคุณสันติดวงสว่างนะครับ
เจ้าพ่อเพลงหวานนั่นเองนะฮะคุณเอกนี่ร้องตะโกนออกมาแบบว่าดีใจ
แบบว่าโอ้โหเหมือนแบบว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเนี่ย
ไม่เคยดีใจอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่เคยดีใจแบบนี้เลยครับ
เพราะว่าไม่คิดด้วยว่าเราจะทำได้ใช่ไหมใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นนักร้อง ก็โดยเฉพาะเพลงเมื่อกี้นี้แบบ
ร้องไปแล้วก็พยายามนึกท่านต่อไปว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยถ้าจะออกเสียงแล้วออกให้เต็มไปเลยครับ
เพราะไม่งั้นจากที่มันควรจะถูกมันจะกลายเป็นผิดไปเลย
งั้นเดี๋ยวฟังยากเดี๋ยวหูเพี้ยนไปเป็นอย่างอื่น
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะให้พี่เอกพักก่อนพักเพื่อไปฝึกซ้อมมา
เราทุกคนนะรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
เชียร์พี่เอกและอยากให้พี่เอกได้ตามเป้า
จะได้เอาเงินไปคอยดูแลคุณแม่
แล้วในสถานการณ์ที่ตกงานแบบนี้จะได้มีเวลา
อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
แล้วก็เอาไปใช้หนี้หลังจากที่ตอนที่เขาป่วย
เรื่องการรักษาพยาบาลอะไรก็ทำให้เกิดหนี้ขึ้นมา

ก็อยากให้ได้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้หนึ่งแสนบาท
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ใช่นะฮะ
ก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับลูกกระตันยูคนนี้นะครับ
คุณเอกนะครับกับคุณแม่ชด
ว่าจะได้ตามเป้าหรือไม่นะครับ
ต้องการหนึ่งแสนบาทหกเพลงนะครับ

สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้
นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้ว
ทั้งสองวันครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์

จบจากรายการของเราดูกันต่อเลยค่ะ
เพื่อเสริมสร้างกำลังใจเพื่อเป็นพลังค่ะ

ครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยพวกเราขอลาไปก่อนนะครับ

ครับก็อีกสามเพลงนะครับผมก็จะได้เงินแสนตามเป้าหมายที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ
เพื่อที่จะเอาไปเป็นค่ารักษาแม่ผมนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
นะครับแม่สู้ครับ สู้ครับ
เห็นบอกสมัยสาวนี่มีวีรกรรมอะไรบ้างคะคุณยายชดเนี่ย
เมื่อก่อนที่กรแกเป็นแบบต้องบอกว่าวัยรุ่นแกจะมีฉายาว่าไอ้ชด

อ๋อยายเป็นนักเลงไง
เพื่อนบ้านมันบอกแล้วเฮ้ย แม่มึงตีกับเขาอยู่ที่วัดนู่น

วีรกรรมที่สองนี่ต้องบอกว่า เป็นการแบบหนีตาม

ตอนแรกผมก็คิดว่าเออไปเจอแล้วอะปีนึงแล้วน่ะ

สรุปแล้ว ห้าปีเต็มแกถึงได้กลับ ต่ออีกฮะ
บ้าน ย้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิ

ยามใดก็ได้ บ่เคยแค่หัวใจ หรือเป็นของตายในสายตาน้อ